วันนี้คนที่ท่องเน็ตคงสงสัยอาจารย์ออส เรสกาวแล้วก็ทนายเดชา
จุ๊กรูเขามีปัญหาอะไรกันคุณผู้ชมครับรองศาสตราจารย์ธี
วีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสนักวิชาการด้านเคมีมเกษตร
เอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสอทครับเพื่อดำเนินคดีกับผู้ใช้สื่อโซเชียล
แล้วก็ตรวจสอบเนื้อหาของผู้โพสต์สื่อโซเชียลรายหนึ่ง รายแรกคือดำเนินคดีกับผู้ใช้
นะครับบิดเบือนข้อมูลทำให้เสียหายจนมีสื่อหลายสำนักนะครับ
นำข่าวไปโพสต์ให้เกิดความเข้าใจผิดจนต้องมาลบออกภายหลัง
รายที่สองคือให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนื้อหาที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์
โพสต์เตือนภัยนักลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจกัญชา
ว่ามีนักวิชาการไปเกี่ยวข้องซึ่งโพสต์ดังกล่าว
ทำให้มีผู้เข้าใจผิดว่าพาดพิงมาถึงเขาเป็นจำนวนมากครับ
ตลอดเวลาว่าจะมีใครจับเขาได้บ้างไหม ในประเทศไทยนะครับ
อาจารย์วัดเองในฐานะประธานหลักสูตรนิติวิทยาศาสตร์มเกษตร นะ
จะบอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายและจะลากคอ นะฮะ
ต้องใช้คำว่าสุนัขรับใช้ตัวนี้ออกมาให้รับกรรมให้ได้นะครับ
เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน บอกว่ามีนักวิชาการไปหลอกลวงต้มตุ๋น
อ่าก็คือระดมทุนอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาไม่ยืนยันตัวตนว่าเป็นอาจารย์ออส
โอเคนะครับ นะฮะจนท้ายที่สุดนะฮะก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ที่บ้านเขาเมื่อวานนะครับ
แล้วน้องนักข่าวก็แจ้งแล้วแหละ ว่าเอกสารทุกอย่างอยู่ที่ท่าน
ตรงนี้อาจารย์ก็แจ้งความดำเนินคดีในลักษณะให้สอบสวนก่อน
นะครับก็คือยังยังไม่เดินหน้านะครับก็คือขอถามว่า ทนายจุกรูเนี่ยยืนยันไหมว่าเป็นอาจารย์ออส
อาจารย์ออสยังชี้แจงกรณีโครงการดังกล่าวด้วยนะครับ
ว่าท่านเคยร่วมเป็นที่ปรึกษาจริงได้ค่าจ้างเดือนละห้าหมื่น
แต่ภายหลังผู้ลงทุนสร้างโรงงานทำผิดสัญญาท่านก็เลยยกเลิกสัญญาการเป็นที่ปรึกษา
ทั้งนี้ส่วนตัวยังถูกในทุนคนดังกล่าวนั้นฟ้องดำเนินคดีด้วยนะครับ
ซึ่งเตรียมจะขึ้นศาลในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้
ยืนยันว่าไม่ได้ชักชวนไม่ได้หลอกใครมาร่วมลงทุน
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าโครงการนี้มีนักการเมืองระดับชาติเกี่ยวข้อง
ว่ามีการพูดถึงทนายเดชาทนายเดชาต้องออกมาสิครับ

ทนายเดชาบอกก็ผมไม่ได้ระบุตัวตนถึงใคร
มองว่าสิ่งที่นักวิชาการท่านนั้นออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองว่าท่านร้อนตัวหรือเป
ครับลองฟังทนายเดชาฮะ ไปแล้วใครอยากเข้าใจก็เข้าใจไปผมไม่ได้ว่าอะไรครับไม่ได้ห้ามอะไร
แต่ว่าอาจารย์คนที่ไปแจ้งความผมวันเนี้ย
ถ้าสิ่งที่แจ้งเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเนี่ย
ก็คือการแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นนะ
มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่วิอ่ากฎหมายอาญานะ นะครับ ติดคุกห้าปีนะ
แต่ผมกับอาจารย์ที่ไปแจ้งความวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะครับ
และไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกัน นั่งกินเหล้าด้วยกันบ่อยหลายครั้งนะ

ถามอาจารย์คนดังสิ เล่นพี่เดย์จริงไหมนะ
กลัวจะเล่นไม่จริงไงเดี๋ยวจะมากันเยอะนะ นะ
น่าจะรู้จักนะพี่เดย์เป็นคนแบบไหนอะ
เล่นไปเล่นมาของจะเข้าตัวนะน้องรัก จุกรู

ประเด็นการลงทุนโครงการกัญชาดังกล่าวในทนายเดชายืนยัน
ว่าอาจจะมีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่าสิบราย
แต่ละคนลงทุนไม่ต่ำคนละห้าล้านถึงสิบล้านบาทครับ
ซึ่งผู้เสียหายเตรียมออกมาเปิดเผยรายละเอียดนะฮะ
ว่าใครอยู่เบื้องหลังโปรดรอติดตามครับ